เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าทานกันอย่างต่อเนื่องเลยดีกว่า

ขายถูกแค่สิบห้าบาท

ก่อนถึงสี่แยกต้นพยอมขาเข้าเมืองเชียงใหม่ ครับ
คือ อยู่เชียงใหม่ นะ แต่ ขายปากใต้ ฮะ อาหาร ใต้

เป็นร้านอาหารที่เน้นตักกับอย่างเดียว

ถ้าอยากจะเพิ่มเป็นถ้วยเป็นอะไร
ก็เพิ่มไปได้ถ้วยละยี่สิบบาท
ข้าวเปล่าสิบบาทราคาประหยัดประหยัดนะคะ
ชื่อว่าร้านครัวป้าบางศูนย์อาหารปักใต้
คุณผู้ชมไปเลือกเลยมีทุกอย่างที่เป็นอาหารปักใต้
พี่ระวิวัลสาวคนเจ้าของร้านปักใต้บอกว่าที่ขายถูก

ในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสอาหารปักใต้ที่เชียงใหม่
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ส่วนช่วงเที่ยงคนเยอะก็จะทำมาเพิ่มหน่อย
พอให้มันขายได้ถึงตอนเย็นนะคะ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะคุณผู้ชมบอกไว้เลย
แล้วที่สำคัญขายถูกมาก
สิบห้าบาทก็ทานได้แล้ว เอาด้วยได้ไหม

พี่เขาขายถูกอยู่แล้วยังจะเอาไข่นกกระทาไปทานอีกเหรอ?
ทานไข่นกกระทาอยู่เลย ติดอกติดใจ